ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ศรีสะเกดเมื่อเช้านี้เลยค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งถูกของแข็งทุบแล้วก็ถูกฟันที่หลังศีรษะ

เบื้องต้นตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
ปมเหตุมาจากการตามหาของที่ถูกขโมย

หลังได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพชายไม่ทราบชื่อ นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนระหว่างบ้านบุตาฮีบ้านก่อ ในอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษสภาพเนี่ยนะคะ มีแผลถูกของมีคมที่ศีรษะด้านหลังลักษณะเหมือนจะโดนฟัน ส่วนหน้าอกเนี่ยยุบเข้าไปเลยเพราะว่าถูกทุบค่ะ ขาหักหมุนได้รอบเลยนะคะ ทราบชื่อผู้ตายภายหลังคือในหุนบุญขาวอายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นชาวบ้านตาตุม ชาวอำเภอขุขันธ์นี่แหละ เบื้องต้นผู้ต้องสงสัยชื่อว่านายอภัยอายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ ผู้สื่อข่าวลงพื้น
พื้นที่ไปที่บ้านนายอภัยก็ไม่เจอใครเลยค่ะ แต่หน้าบ้านมีคราบเลือดที่หลงเหลือจากการล้างทำความสะอาด ตำรวจก็เลยเข้าไปเก็บหลักฐาน ก็ไปนี่นี่คราบเลือดยังเห็นอยู่เลยเห็นไหมคะ และตำรวจตรวจสอบดูค่ะ มีประแจเลื่อนตัวใหญ่ซุกอยู่ใต้เตียง คาดว่าอาจจะเป็นอาวุธสังหารนะคะ ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่านายอภัยเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว แต่ลักษณะคือนายอภัยเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างรุนแรง ชอบขโมยของ ลักเล็กขโมยน้อยเป็นประจำ ของเพื่อนบ้านก็โดน ตามสวนตามทุ่ง
ชาวบ้านก็โดนหลายคนเอือมระอากันไปหมดแต่ยังไม่เคยเจอถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายใครค่ะ
ก็ปกติปกติก็ไม่เคยทำร้ายเคยอะไรคนอื่นแถวๆรอบๆนี้ไหมมีไหมไม่เคยไม่เคยโกหกไม่เคยอะไรเลย ทำยังไงตอนนี้เราทำยังไงตอนนี้ นานๆทีครับพี่
สาวหลานสาวก็บอกว่าค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยผู้ตายบอก
ญาติญาติว่าจะไปหานายอภัยที่บ้าน
ไปถามหาของที่หายว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเอาของไปหรือเปล่า

เพราะนายอภัยเคยเข้ามาขโมยของที่สวนของคนตายหลายครั้งแล้ว

ก็ไม่มีใครเจอนายหุ่นอีกเลยนะคะ
มารู้ว่าถูกพบเป็นศพแบบนี้ค่ะ

ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐานแล้ว
เบื้องต้นคิดว่านายหุ่นน่าจะถูกของแข็งทุบเข้าไปศีรษะที่ศีรษะ
แล้วก็โดนของมีคมฟันก่อน
ซึ่งหลังจากนั้นพอก่อเหตุเสร็จ

ตำรวจเนี่ยสุดท้ายไปจับตัวได้ค่ะ
จับได้จังหวะที่กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ผู้ตาย

ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเอาแต่ร้องไห้

นายอภัยยังพูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
ซึ่งตอบอะไรก็ไม่ตรงคำถามเลยสักอย่าง
อยู่ไหนเอารถผู้ตายมาได้ยังไงก็ไม่รู้
บอกแค่ว่านอนอยู่บ้านนอนอยู่บ้านปฏิเสธลูกเดียว
แต่สุดท้ายก็เซ็นรับทราบข้อกล่าวหา
แต่มีการอ่านรายละเอียดก่อนด้วยนะคะ

คือถามว่าหลายคนบอกเอ๊ะมันต้องออกหมายจับอะไรยังไงไหม
บอกว่าจริงแล้วตำรวจเนี่ยตามตัวได้
หลังเกิดเหตุทันทีก็เลยไม่จำเป็นต้องออกหมายจับ
ตำรวจรู้ตัวอยู่แล้วนะฮะ ใช่ค่ะ